ที่เราเล่าไปว่าโอ้โหคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะโหดเยี่ยมนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ไปพบศพผู้หญิงคนนึงอยู่ในโรงแรม
แล้วก็สภาพศพคือถูกยิงกรอกปากสภาพคือเปลือยกายเลยนะคะนอนอยู่บนเตียง
แล้วคนที่ก่อเหตุก็เป็นแฟนที่เขาคบกันแต่เขาบอกว่าเป็นแค่กิ๊กกัน
คือผู้ชายคนนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้วเขาเป็นดีเจชื่อดัง
เปิดเพลงอยู่ในสถานบันเทิงยามค่ำคืนนะคะเหมือนกับเขามีครอบครัวอยู่แล้ว
เขามาคบหากับผู้ตายแล้วก็นัดมาตกลงกันแล้วตกลงกันไม่ได้
ฝ่ายชายก็เลยก่อเหตุยิงกรอกปากเลย
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางตำรวจภูทรสัตหีบจังหวัดชนบุรีบอกว่า
ไปตรวจสอบแล้วแล้วก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
เขาก่อเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันอย่างละเอียดนะคะ
แต่มาไล่เรียงดูเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งทางตำรวจภูทรสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ไปตรวจสอบเพราะว่าได้รับแจ้งช่วงเช้าเมื่อวานว่าพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกยิงจนเสียชีวิตอยู่ที่โรงแรมซอยสุขุมวิทสิบเก้าหมู่สี่ค่ะ
จากการตรวจสอบเวลาประมาณตีสามคืนวันที่สิบสองตุลาคม
ผู้ตายเข้าไปที่โรงแรมก่อนนะคะจากนั้นตีห้าค่ะ
หมายเลขทะเบียนยหญิงนอนเนรสี่เจ็ดสี่เจ็ดกรุงเทพ
ขับเข้าไปในโรงแรมที่เกิดเหตุมีคนขับเป็นผู้ชาย
ซึ่งก็คือคนก่อเหตุนี่แหละค่ะนายดูสิตเพียคำเมือง
หรือในเฟิร์สอายุสี่สิบเขาเป็นดีเจตามสถานบันเทิงในจังหวัดชนบุรี
แล้วในเฟิร์สก็เดินเข้าไปในห้อง จากนั้นในเฟิร์สรีบขับรถเก๋งออกไปเลยนะคะ
ในช่วงเช้าพนักงานโรงแรมไปเรียกไปเคาะประตูเรียก
เพราะหมดเวลาเข้าพักแล้วคือจะต้องเช็คเอาท์แล้ว
แต่เงียบกริบเลยไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลยก็เลยเปิดเข้าไปดูในห้อง
ปรากฏว่าก็พบศพผู้หญิงนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
สภาพถูกยิงกรอกปากแล้วก็นอนแบบเปลือยกายเลยนะคะ
ห้องหมายเลขสี่ค่ะศพของนางสาวสุรีห่วงศิลาอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดระยองนะคะ ปืนเนี่ยถูกยิงกรอกปาก
แล้วกระสุนไปฝังอยู่ในกระพุงแก้มขวานะ ข้างตัวมีหมอนอยู่ด้วยนะคะ
มีปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ด้วย
แล้วก็ไปจับตัวได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
คือหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยไปรับลูกรับเมียตัวเองนะ
แล้วก็หนีไปพร้อมกันนู่นไปอยู่นครราชศรีมาค่ะ

จับตัวได้พร้อมของกลางก็คือรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
รวมถึงปืนเก้ามิลลิเมตรไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ซองแมกกาซีนหนึ่งซองเครื่องกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรสองนัด
เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุก็เจอนะคะชุดหนึ่งชุดที่ใส่ไปในวันก่อเหตุน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่โรงแรมจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นเจ้าตัวสารภาพว่าไม่ได้ไปที่โรงแรมพร้อมกัน
ฝ่ายหญิงก็คือฝ่ายผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นคนนัด
บอกว่ามาเจอกันหน่อยมาเคลียร์ปัญหากันหน่อย
ยืนยันว่าไม่ได้ไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนเกิดเหตุนะ
ไปเคลียร์ปัญหากันเฉยยอมรับว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
พี่ทำทำไมคะ คือคือหมายถึงว่าทะเลาะอะไรกัน ตั้งใจไหม ไม่ได้ตั้งใจ คือมีปากเสียงกันใช่ไหม ตั้งใจไหมพี่ตั้งใจไหม ไม่ตั้งใจครับ ในห้อง
มีปากเสียงกันใช่ไหม ไม่มีปากเสียงนะ ก่อนเกิดเหตุมี มีอะไรกันก่อนไหมพี่ อืมแล้วเขาแก้ผ้าได้ยังไง ไม่มี
แต่ไม่เจตนาใช่ไหม คืออารมณ์ชั่ววูบเหรอพี่แม่เขาบอกว่า เสียใจครับเสียใจ
เนี่ยค่ะตัวคนก่อเหตุค่ะ

ห่างแต่ฝ่ายหญิงนัดมาเจอกันนัด

ไม่รู้เรื่องก็เลยโมโหเอาปืนที่พกติดตัว
มาเนี่ยยิงใส่เลยยิงเสร็จก็หลบ

ภาพค่ะห้องพักหมายเลขสี่ของโรงแรม

ทะเลาะกับฝ่ายหญิงใช้ปืนยิงกรอกปาก

ทำแผนรวดเร็วค่ะ

ผู้ตายเนี่ยนะคะ ทางคนก่อเหตุที่เป็น

มาก่อแต่พกปืนไปอืม เขาก็เล่า
ว่าเขา หลังก็คงความ
พันธุ์อาจจะ ละห

ไม่ได้เตรียมแต่ว่าเขา
ปกติเขาจะชอบ

แล้วครับ ปืนเป็นของเขา ของเขาของเขาครับ
ของเขาอันน ถูกต้องตามกฎหมายไหมคะท่าน
ไม่ถูกต้องครับ อืมชอบไปซ้อมยิงปืน ค่ะ

มีทะเบียนกันหมดอะทีนี้ข้อมูล

นะครับของนางสาวสุรีหรือว่า

โศกเศร้าแล้วฮะ คุณแม่อายุหกสิบสามปีแล้วนะครับ
ชื่อนางสิริรัตน์ห่วงสิริบอกว่า

ดีเจเฟิร์ส ตั้งแต่ช่วงที่

อาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี ลูกสาวเล่า

มาจีบแต่ว่าเขามีครอบครัว

ช่วงหลังฝ่ายชายมาบอก
กับลูกสาวว่าเลิกกับ
เมียแล้วนะซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับ

ครัวแล้ว แต่ลูกสาวบอก
ว่าดีเจเฟิร์ส ใช้ปืน

ยิงให้ตาย ลูกสาวก็กลับ

กันสูงคือแย่งกันรับ

ในกลุ่มพนักงานเสิร์ฟ แม่ก็เลยบอก
กับลูกสาวนะบอกกับ
หรือว่านางสาวสุรีเนี่ยบอก

บ้านเราก็แล้วกันก็

เนี่ยนะลูกสาวก็จะเก็บ
เงินให้ได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็จะกลับ

แล้วมันก็มาเกิดเรื่องซะก่อน คุณ

ได้ขนาดนี้ บุ๋มเป็นเสาหลักของครอบครัว
มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอีกสามคน คุณ ค่ะ
ส่าห์อดทนทำงานจนชีวิตเริ่ม
ดีขึ้นต้องมาถูกฆ่าตายเพราะอารมณ์

ผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด แม่
เนี่ยดีเจมโทรมาอีกแล้ว เราก็บอก
ก็ลูกทำงานแบบ
สบายลูกหรือไม่ก็กลับ

เป็นห่วงเนี่ยคิดเลยว่าเพราะว่าลูกเคยบอก
ว่ามันชอบขู่หนู
มันจะยิงหนูมันว่าถ้าหนูเลิกคบ
มันมันจะยิงหนูมันลูกสาวมันบอก
เพราะว่ามันขู่หลายผลแล้วแต่เราก็บอกว่า

มาเลยเรารู้ข่าว

ก็ยิงเราผลสุดท้าย

นี้ไงก็จะบอกว่า
แม่ก็รักลูกเนี่ย เป็นห่วงลูก
มาตลอด เตือนก็
ตลอด ใช่ ไม่คิดว่า

เพราะแม่เป็น
มันทำใจไม่ได้

ก็สอดคล้องกับ

ว่า ทั้งคู่เนี่ยคือน้อง

เปิดเผยนะก่อนที่น้อง

ของฝ่ายหญิงว่า หากฝ่าย

มาขู่เป็นประจำอยู่แล้ว

มาพูดคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาเห็นถ้า

เขาก็จะเอาปืนมาขู่แล้ว
มาขู่แล้วว่าถ้ามึงลอง
ดูสิถ้ามึงมีกูจะยิงมึง เขาคบ
กันแบบเปิดเผยไหม ไม่นะคะ

เนี่ยซะส่วนใหญ่ แบบว่า

มาเจอกัน

เฟิร์สนะคะฆ่าผู้อื่นและ

ญาตพาอาวุธปืนไปใน

นี้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะ

ได้ต้องกลัวเนี่ยนะค่ะแล้วก็